ส่วนร้านนี้ค่ะเป็นร้านทองอยู่ที่จังหวัดระยอง
ฉันบอกเลยว่ามีเงินร้อยบาทก็มีทองของร้านเขาได้ค่ะ
เพราะว่าร้านเขาประกาศตัวเลยค่ะว่าขายทองเก๊ค่ะคุณผู้ชม
อะตามมาค่ะคุณผู้ชมแหมยุคนี้บางคนก็อยากมีทอง
ครับนะคะแต่ว่าทองมันก็แพงนะคะ
เขาบอกเลยร้านเขาไม่ลอกไม่ดำแต่จำนำไม่ได้
ตอบโจทย์คนกำลังทรัพย์น้อยค่ะแล้วคุณผู้ชมดู
หน้าตาทุกอย่างเหมือนร้านทองปกติเลยค่ะเนี่ยค่ะ
คือถ้ามองเผินเนี่ยก็คือร้านทองที่เราไปซื้อไปขายทอง
ที่เป็นทองคำจริงจริงอะนะคะแต่ร้านนี้เขาเป็นทองเก๊นะคะ
เนี่ยค่ะขึ้นตัวหนังสือไว้เลยค่ะร้านนี้ของเก๊ทั้งร้าน
นะเนี่ยค่ะร้านทองเพชรเศรษฐีค่ะ
ตั้งอยู่หน้าตลาดแม่แดงอยู่ที่เทศบาลนครระยองค่ะ
ทองในร้านทั้งหมดไม่ใช่ทองแท้แต่เป็นทองปลอม
เอ้าแล้วทำไมเขาต้องแบบตั้งหน้าร้านขนาดนี้คะ
คุณระวีวันติรพัฒน์เจ้าของร้านบอกเมื่อก่อนนะฮะร้านทองร้านนี้
ขายทองแท้ค่ะขายทองแท้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
ต้องคอยระวังเดี๋ยวคนร้ายจะมาป้นเดี๋ยวโจรจะมา
อ๋อเหรอ เขารู้สึกเหมือนเป็นนกน้อยในกรงทอง
ไม่อิสระพอสามีเสียชีวิตก็เลยปิดร้านทองไป
แต่ว่าอุปกรณ์ไม่รู้จะไปไว้ไหนมันก็มีแบบมีเซ็ตของมันนะคะ
ร้านทองอะก็เลยคิดขึ้นมาได้อะงั้นเปิดร้านขายทองเก๊เลยแล้วกัน
แก้เหงาขายทองเก๊แก้เหงานะก็เลยกลายมาเป็นร้านที่เราเห็นทุกวันนี้ค่ะ
ผ่านมาห้าปีแล้วนะคะเนี่ยร้านทองเก๊ร้านนี้นะคะ
ปรากฏขายดีคุณนัทพงศ์ลูกค้าชอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่มีกำลังทรัพย์น้อย
แล้วถามว่าทองเนี่ยทำมาจากอะไรนะคะ
เนื้อทองเป็นเนื้อทองเหลืองค่ะเอามาชุบให้มากกว่าร้านอื่น
ถ้ามองเผินเขาบอกเหมือนทองจริงมากเลยค่ะ
เริ่มตั้งแต่หลักร้อยบาทขึ้นไปทองเส้นใหญ่สุดห้าบาทเนี่ยที่ร้านขายราคาไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ
ว่าไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้สั้นตัดยาวต่อไม่พอเติม
เราทำให้ได้หมดทุกอย่างแต่ของเนี่ยมันอยู่ที่คนใช้ค่ะ
แต่จะบอกว่าจะให้ใส่เป็นปีมันเป็นไปไม่ได้อะ
ใส่แป๊บเดียวโอ๊ยเสียดายตังค์จังเลยอะไรอย่างนี้
ก็ไม่มีคนว่ามีแต่ชอบ
เพราะบางทีบางคนเนี่ยจะกลับบ้านเนี่ยอายข้างบ้านก็มาดู
เพราะว่าอุ้มลูกพาเมียกลับบ้าน
ถ้าไม่มีของพวกนี้อายชาวบ้านเขาว่าตัวเองไม่มี
แล้วที่เรามาขายเนี่ยเราก็ต้องชุบอย่างดีด้วย
เพราะถ้าเราชุบดีเนี่ยเขาใช้ได้นาน
เพราะเงินทองมันเป็นของหายากถึงจะเก๊ต้องเก๊ทน
ไม่ใช่เก๊ใส่วันเดียวใส่อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งลอก มีขายออนไลน์ไหมฮะ?